ชายชาวเมียนมาไปเล่นซูนุกเกอร์

อาจจะมีการพูดจาอะไรที่ไม่เข้าหู

ไปเอาขวานมาคุณวรพรนะครับคุณผู้ชม

จามก็คือเนี่ยฟันลงไปเนี่ย

ขวานครับคุณผู้ชมขวานจริง
แรงเลย โอ้โห ค่ะ โอ้โห

ล้มลงทันทีเพื่อนก็จะจะห้ามก็กลัวนะครับจะไม่ห้ามก็กลัวเพื่อนตาย นะครับ
หลังจากก่อเหตุก็เดินหนีไปนะครับเหตุเกิดประมาณห้าทุ่มเมื่อวานนี้
ในโต๊ะสนุกในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดตะบนบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้เจ็บผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายมะโยมินอายุสี่สิบปีเป็นชาวเมียนมา
ดูสิครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหฮิ้วปีกมาเลย
หัวแตกแผลยาวห้าเซนติเมตรแล้วมีรอยฟกช้ำที่หลังอีกสองแห่ง
กู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบถามในวินมองชาวเมียนมาที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
โอ้โหเขากับเพื่อนกับคนเจ็บเนี่ยนะรวมถึงผู้ก่อเหตุด้วย
ก็ตีสนุกอยู่ด้วยกันแล้วครับภาษาเขาเรียกตีสนุกก็คือแทงสนุกนี่แหละ
แต่เล่นไปเล่นมาคนเจ็บนะฮะกับผู้ก่อเหตุมีปากเสียงกันครับ
ผู้ก่อเหตุก็เดินออกจากโต๊ะไปนะเขาคิดว่าอ๋อสงสัยมันกลับไปแล้ว
กลับไปพักแล้วแต่ที่ไหนได้กลับมาอีกทีถือขวานไปด้วยตรงเข้าไปนะฮะ
โอ้โหไปทำร้ายคนเจ็บนะครับเล่นสนุกอยู่หันหลังอยู่ด้วยซ้ำ
พวกเขาก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามตำรวจชุดสืบเนี่ยนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะตามตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้ครับ